คุณหมิวอัจฉริยาอย่างที่พี่เชอรี่ได้บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ
อยู่บ้านเครียดก็มีกิจกรรมคลายเครียดกันสักนิดนึง

สาเหตุเดี๋ยวบอกเลยว่าเกิดจากความเหงานะครับเพราะว่าพิษโควิดมันเล่นงานออกไปทำงานไปไม่ได้เหมือนกับคนอื่นนั่นแหละฮะ แล้วเมื่ออยู่บ้านนานๆนะครับไม่ได้แต่งตัวไม่ได้แต่งหน้าไม่ได้ทำผมเครื่องสำอางเนี่ยเดี๋ยวมันจะเสียงานนี้สาวหลิวนะครับ
ก็เลยลุกขึ้นมาแต่งองค์ทรงเครื่องแบบจัดเต็ม ใช้แบบคลิปนี้นะฮะ เดินแบบสับๆสับๆมาเลยนะครับ
เปลี่ยนลุคให้แฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์กันว่าชอบชุดไหนกันบ้างนะฮะ
จะสไตล์ใสๆเซ็กซี่เซ็กซี่หรือว่าปนหวานๆแบบนี้ก็มี
หรือจะเป็นสไตล์ใสหวานแบบใสๆบอกเลยนะฮะ
คุณหลิวเนี่ยลุคไหนก็สวยฮะ
นอกจากนี้นะครับเธอก็ยังได้ทำคลิปให้กับแฟนคลับ
ได้ชมอีกมากมาย รวมไปถึงคลิปนี้ฮะ
กับการแต่งสวยในพริบตานี่แป๊บเดียวแปลงร่างแล้วนะฮะ
เห็นสาวหลิวเนี่ยทำหลายคลิปแบบนี้บันเทิงไทยรัฐ
ก็เลยโทรไปหาสักหน่อยเป็นเพื่อนคุยคลายเหงานะฮะ
ถามหลิวหน่อยมีวิธีคลายเครียดยังไงเธอก็เลยบอกนะครับ

ก็คือการไลฟ์ร้องเพลงแล้วก็อัดคลิปเล่นแอปพลิเคชันต่างนี่แหละฮะ
เพราะว่านอกจากจะทำให้ตัวเองหายเครียดแล้ว
ยังเป็นการมอบความสุขให้กับแฟนคลับอีกด้วยครับ
อ่าไม่ธรรมดานะคุณผู้ชมอย่างที่บอกไปว่าอยู่บ้านก็ต้องสวยก็ต้องดูแลตัวเองเหมือนที่คุณหลิวอาจารยา
เขาทำกันอยู่เป็นประจำเพื่อคลายเครียดนั่นเองนะคะ